เหตุการณ์ต่อไปนี้แค่ยืนขวางแล้วโดนบีบแตร่ใส่เป็นเหตุคุณผู้ชมครับ
ระหว่างคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างสุดท้ายตามไปเจอกัน

เล่าให้ฟังง่ายแบบนี้

แล้วเขาเดินลงไปถามรบพอ
ระหว่างนั้นเนี่ยคือคุณผู้ชมสังเกตนะ

ระหว่างที่คนขับรถตู้กำลังจะเดินกลับไปที่รถ

แล้ววินต้องการจะขับผ่านไป

ซึ่งเดินจากรบพอไปขวางทางเขา

คนขับรถตู้ระหว่างที่เดินกลับไป

อันนี้ก็ผ่านไปแต่นี่คือจุดเริ่มต้น
ของเหตุการณ์หลังจากนั้น

อยู่ริมถนนนะฮะแต่ตำ
ก็เข้าไปตักเตือนว่าเฮ้ยคุณมาขวางทางอย่างนี้ไม่ได้

ขับตามกันไปสักพักวิน

ขับตามมาทำไมพอถึงจังหวะนี้ก็เลย
เลี้ยวกลับมาและจอดถามรถตู้ว่ามีอะไร

คนขับรถตู้เอาปืนยิงใส่เลย

ข้อเท้าขวาเขาก็โดนไปสองนัดเลย
สุดท้ายก็ประคองตัวเองแล้วก็ลงข้างทาง

บางพีหนำแดงนะครับบริเวณหน้าตลาด
ช่างหมู่สี่ตำบลบางพีใหญ่อำเภอบางพีสมุทรปราการเย็นเมื่อวานนี้นะตำรวจสภบางแก้วไปตรวจสอบก็ไปเจอรถจักรยานยนต์สีดำทะเบียนสองขอ

อายุห้าสิบสองปีถูกยิงที่ฝ่ามือ
หนึ่งนัดนะฮะทะลุเลยแล้วก็ที่

เขาบอกว่าเขามีปากเสียงกันกับคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนนะ
สาเหตุจากการที่ตัวเขาเองไม่พอใจที่คนขับรถตู้ไปเดินขวางทางเขาออกหมู่บ้าน
ก็เลยมีปากเสียงกันจังหวะนั้นที่ป้อมมาแหละ
แล้วเหมือนคนขับรถตู้ก็ไม่พอใจก็เลยขับรถไล่ดักตามไปเรื่อยจนถึงที่เกิดเหตุ
บานปลายถึงขั้นกับยิงกันเลย
สุดท้ายคุณผู้ชมทีมข่าวเราก็เลยไปตามต่อที่สภบางแก้วความคืบหน้าเป็นอย่างไร
ทราบว่าผู้ก่อเหตุเดินทางมามอบตัวแล้วตั้งแต่ตีสามที่ผ่านมา
อายุประมาณหกสิบสี่ปีในภาพ
ว่าวันเดียวแต่ผมว่าไม่รู้ทางตอนที่จะเข้าไปส่งนักเรียนในหมู่บ้านก็เลยจอดถามรบพอ
ผมก็แค่ไปยืนจอดถามรบพอแต่จักรยานยนต์เนี่ยคุณผู้ชมไปบีบแต่ใส่ก็เลยมีปากเสียงกัน
พอออกมาจากหมู่บ้านไปเจอกับวินก็เลยมีปากเสียงกันอีก
แล้วเขาบอกว่าวินใช้เหล็กสไลด์ฟาดเขาบาดเจ็บก่อนนะแล้วยังตีรถเขาด้วย
เขาก็เลยจะขับรถไปแจ้งความแต่วินไล่ตามดักหน้าดักหลังไปสุดท้ายก็เลยโมโห
เอาปืนยิงไปสามนัดและยืนยันว่าที่ยิงไปเพราะป้องกันตัวฟังเสียงเขา
เท่านั้นแหละตีเลย ตีเราหรือตีรถ
ผมตีรถตีเนี่ยใช้ดิ้วอะ เด็กอะไรอะใช่ฮะ คือการบีบแตรจะไม่ใช่ปัญหานะถ้ารู้จักระงับยับยั้งชั่งใจ
ถูกต้องทั้งสองฝ่ายเลยนะอันนี้ทั้งสองฝ่ายนะ
เป็นไปตามนี้สุดท้ายทั้งสองฝ่ายโดนคดีแต่คนขับรถตู้โดนข้อหาพยายามฆ่า
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ส่วนคนขับวินโดนเหมือนกันข้อหาทำร้ายร่างกายเพราะเอาเหล็กไปตีรถเขา
ไปตีตัวเขาเขาก็บาดเจ็บสุดท้ายโดนข้อหาทั้งคู่นะฮะ
เหตุการณ์นี้ถ้าใจเย็นหน่อยมีสติหน่อยไอ้การแค่ขวางทางการบีบแต่กันก็ปล่อยผ่านไปซะ

ขณะเดียวกันขับรถรับส่งนักเรียนพกปืนได้ด้วยเหรอ?

พกปืนได้ด้วยเหรอแบบนี้อันตรายนะคะ